ที่มีผู้ชายคนนึงเอาผ้าเนี่ยคลุมหน้าปิดบังใบหน้า
ถอดเสื้อแล้วก็ใส่แต่กางเกงบ็อกเซอร์เดินเข้าไปในโรงพยาบาลตอนตีสี่
นี่ค่ะที่ขอนแก่นตั้งใจไปข่มขืนพยาบาลนะคะ
นี่คือมาสภาพนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ของวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาอย่างย่ามใจสำรวจทีละห้องทีละห้อง
จนถึงห้องพักพยาบาลซึ่งก็มีพยาบาลกำลังนอนพักอยู่อะค่ะ
พยายามใช้กำลังฉุดกระชากทำร้ายตั้งใจจะข่มขืน
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ญาติผู้ป่วยได้ยินเสียงร้องแล้วก็วิ่งออกมาช่วยได้ทันนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
สั่งการเร่งติดตามตัวคนร้ายมาแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ดำเนินการตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งตรวจสอบไปเบื้องต้นรู้สึกว่าคนร้ายรายนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วด้วยนะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน มีการแจ้งความเอาไว้แล้วด้วย
ตอนนี้หลายคนก็เลยหวาดกลัวกันมากเพราะว่ามันเป็นเหตุอุชการ
แล้วก็กลัวว่าคนร้ายรายนี้จะกลับมาทำร้ายใครอีกหรือเปล่า
โรงพยาบาลนี้ก็คือโรงพยาบาลภูผาม่านนะคะ
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป
ไปถามญาติผู้ป่วยที่เห็นเหตุการณ์
ฟังหน่อยนะคะว่าเขาเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงบ้าง
กำลังนอนจ้ะเสียงร้อง
นึกว่าคนไข้วิ่งหนี ก็วิ่งตามเขามา

แต่ว่าข้างหน้าไม่เห็นปิดปิดหน้าปิดตาเลยจ้ะ

แล้วตอนที่พยาบาลเขาร้องเขาไม่ได้พูดจาอะไรออกมาเหรอ
เลยค่ะร้องอย่างเดียว

ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรก็ไม่พูดร้องอย่างเดียว
ถ้าว่าจับคนร้ายเราก็จะได้ช่วยหน่อย
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกรัฐพลเหลาพรม
ผู้กำกับการสพภูผาม่านบอกว่า

มีบ้านพักอยู่ห่างจากโรงพยาบาลประมาณสิบกิโลเมตร

ว่ามีร่องรอยขีดขวนการต่อสู้อะไรหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ให้การปฏิเสธอยู่
แต่เบื้องต้นตรวจสอบประวัติผู้ต้องสงสัยคนนี้
เคยถูกตำรวจสพคศจังหวัดชายภูมิจับ
ในข้อหารักทรัพย์และรับของโจรเมื่อปีที่แล้ว
พ้นโทษออกมาปลายปีที่แล้วเองนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ถ้าพบว่าผิดจริงก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาบุกรุกเคหสถานสถานที่ราชการ